แต่ไม่หมูคนก็ลิ้นห้อยหมูก็ลิ้นห้อย
เพราะหมูป่าฮะใครเคยเจอไหมครับ
ใครเคยใช้ทางด่วนแจ้งวัฒนะแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เล่ามาหน่อยก็ได้
เดี๋ยวดูนะเนี่ยนึกว่าตาฝาด

ทางด่วนแจ้งวัฒนะเลยครับคุณวราพร

เฟซบุ๊คของคุณมดนะฮะแห่งห้องบนเตียงดาราในคลับเฮาวส์ครับ
โพสต์ภาพหมูป่าตัวเบลอเลยอ้วนพีฮะอ้วนพีขาสั้นนิดเดียวเลย
บอกว่าเจอหมูบนทางด่วนมาได้ไงอยากช่วยทำไงดีพิกัดทางด่วนแจ้งวัฒนะ
แฮชแท็กขอให้น้องปลอดภัย
จากนั้นก็มีการอัปเดตบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะจับหมูลงมานะครับ
นะฮะแต่หมูเนี่ยไม่ยอมหยุดเดินทำให้เจ้าหน้าที่ต้องคอยการรถนะฮะ
ไม่ให้ชนมันนะครับมีคลิปอีกไหมฮะมีกี่คลิปครับ
หมูป่านี่อันนี้ของคุณเฟิร์นดูก้นมันมั่งมันก็เดินไปเรื่อยเลยนะคะ
มันจะลงไหนอะ มันไม่มีทางลงมันไม่มีทางลง มันจะลงด่านไหน
นี่แหละครับนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เห็นบั้นท้ายของมันนะครับเดินดุ๊กดุ๊กดุ๊กดุ๊กดุ๊กดุ๊กดุ๊กดุ๊กไปโน่นนะครับ
ท่านบอกว่าโอ้โหตั้งแต่สิบโมงครึ่งคุณเอ้ย ค่ะ
โมงครึ่งจนถึง สิบเอ็ดโมงยี่สิบ
เกือบหนึ่งชั่วโมงหย่อนไปสิบนาที

บินเอ้ยไปเด้บินบิน

มันไม่หยุด อะแล้วมันเปิดที่ปัดน้ำฝน ที่ก้นมันด้วย มันก็

ล่าสุดนะครับกรมประสุทธิ์ก็รับตัวเจ้าหมูตัวนี้

คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าใต้ทางด่วนใครอยู่แถวนั้น
บอกผมกับคุณวราพรกับทีมงานผมให้ทราบหน่อย
เขาบอกว่าใต้ทางด่วนแจ้งวัฒนะ ตรงบางตลาดปากเกร็ดอะ
คือมีชาวบ้านเขาเจอหมูบ่อยแหละครับแถวนั้นน่ะ
เขาบอกมีหมูป่าออกมาเพ่นพ่านอยู่ริมถนน
บางครั้งมันก็วิ่งขึ้นไปบนทางด่วน ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นไหมคุณพระพร
ถ้าจำไม่ผิดปีหกศูนย์เคยมีกรณีแบบนี้นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องไปต้อนเหมือนกันนะคะ
ปีหกศูนย์แล้วเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นฝูงเดียวกัน
โซนนี้เหมือนกันนะคะแล้วมันก็ออกลูกออกหลาน
อันนี้คือตัวล่าสุดที่เกิดเหตุวันนี้ ใช่
พอต้อนลงมาได้นะคะประสุทธิ์ก็นำไปดูแล
แล้วก็อย่างนี้อย่างที่เห็นนะคะก็หมดสภาพอะค่ะ
เพราะว่าเดินอยู่บนทางด่วนที่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่
แล้วก็ร้อนด้วยนะคะ ลิ้นห้อยทั้งหมูทั้งคน
จริงนี่ค่ะน่าจะเป็นฝูงเดียวกันที่มันจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ
เยอะแยะเลยที่คนก็เห็นกันบ่อยๆแล้วก็บางครั้งมันก็หลุดขึ้นมาบนทางด่วนแบบนี้ นะคะ ครับฮะ